สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
สัปดาห์หน้าจะเป็นอีกเพียงหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะคะ
ที่จะมีฝนตกชุกในประเทศไทยเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรต้อง
เตรียมตัวสำรองน้ำเอาไว้ใช้เพราะว่าบ้านเราเนี่ย
เข้าใกล้ฝนทิ้งช่วงเข้าไปทุกทีค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้จะมีความร้อนเข้ามาแทนที่นะคะ

ภาคเหนือเกษตรกรนอกเขตชลประทานนะคะ
ต้องเก็บกับเก็บน้ำฝนเอาไว้ใช้นะคะ

ระวังโรคเน่าในผักตระกูลกะหล่ำกันด้วยค่ะ

กักเก็บน้ำฝนเอาไว้ก่อนฝนทิ้งช่วงเช่นเดียวกันค่ะ
ระวังโรคโคนเน่าหัวเน่าค่ะ
ส่วนภาคตะวันออกนะคะและภาคกลางค่ะ

คล้ายกันเลยอย่าลืมระวังน้ำป่าน้ำท่วมฉับพลันกันด้วยค่ะ

ควรระวังน้ำป่าน้ำท่วมฉับพลันชาวเรือในทะเลอันดามันเนี่ย

เพราะว่าจะมีคลื่นสูงถึงสองเมตรค่ะ
ส่วนวันพรุ่งนี้นะคะวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนค่ะคุณผู้ชม
มีปรากฏการณ์ที่ต้องจับตามองถึงสองอย่างเลย
นั่นก็คือปรากฏการณ์ครีสมายันนะคะ
ซึ่งเป็นวันที่จะมีช่วงกลางวันยาวนานที่สุดในรอบปี
นอกจากนี้ยังจะเกิดสุริยุปราคากันด้วย

พระอาทิตย์จะอยู่บนท้องฟ้า สิบสอง ชั่วโมงนะคะ
นอกจากนี้ยังเกิดสุริยุปราคาในช่วงบ่ายค่ะคุณผู้ชม
มองขึ้นไปบนฟ้าจะเห็นนะคะเป็นวงกลมนะคะ

ถ้าใครจะชมปรากฏการณ์นี้ไม่ควรมองด้วยตาเปล่า

เพราะฉะนั้นฝากให้คุณผู้ชมระวังกันไว้ด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ